ส่วนสาววัย สิบเจ็ด ปีที่ควงมีดบุกห้างทองที่บิ๊กซีรัตนาธิเบศนะฮะ
ก็ถูกจับแล้วแต่ว่ามีเรื่องน้ำใจเกิดขึ้นก็คือท่านผอโรงเรียน ที่น้องเรียนอยู่เนี่ย ครับ
พอมีน้ำใจมากคือเอาเงินสดประกันตัวเลย
หวังว่าน้องจะปรับปรุงแก้ไขตัวเองได้
นี่คือย้อนไปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเรียกว่าแป้งแล้วกัน
แป้งสาวเยาวชนวัยสิบเจ็ดปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
ควงมีดเข้าไปเลยฮะจากนั้นมาพอเห็นมีดแล้วก็เอากระดาษแผ่นหนึ่งบอกว่าเอาทองมา
แล้วพนักงานก็ไม่กล้าไม่กล้าหือเลย
หยิบทองหยิบทองใส่ใส่ถุงให้ครับ
จากนั้นสาวแป้งคนนี้เนี่ยได้ทองเป็นที่พอใจแล้วก็ควงถุงทองเดินหนีไปเลยครับ
แต่ระหว่างที่กำลังหนีและเร่งสปีดหนีเจอพี่เล็ก ป่าเล็กฮะ
เล็กแกเป็นนักข่าวเป็นช่างภาพอยู่แกนั่งโซยข้าวอยู่ตรงนั้นพอดี
และระหว่างที่ไปเนี่ยเจอเท้าแหย่ปลึบสกัดแป้งเอาไว้ได้
สุดท้ายก็จับแป้งได้นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่ห้างทอง
เยาวราชกรุงเทพอยู่บิ๊กซีรัตนาธิเบศนนทบุรีนะครับ
สำเร็จเรียบร้อยแล้วจับตัวได้แล้วท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
ผอพเด็จอุทุมสกุลรัฐผู้อำนวยการโรงเรียน ดอนเมืองฐานกาดบำรุง
และคณะครูก็เดินทางมาเจอแป้งมาคุยกับแป้งพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รวมถึงสหวิชาชีพด้วยเพราะแป้งยังเป็นเยาวชน
ยังเป็นเยาวชนอยู่ฮะคุยไปคุยมาแป้งก็อธิบาย
ว่าเอาเงินเนี่ยแทบจะเป็นก้อนสุดท้ายในครอบครัว
เป็นเงินจากประกันการเสียชีวิตของคุณพ่อ

ห้าหมื่นบาทเนี่ยเอาไปเล่นแชร์ออนไลน์
รอบแรกไม่มีอะไรรอบต่อไปก็ได้กำไรมา
เงินต้นยังอยู่แป้งก็เลยติดใจเอาเงินไปลง
รอบที่สามแต่ครั้งที่สามไม่แล้วฮะ
พอปลาติดเหยื่อไอ้ฝั่งนั้นมันรับเงิน
ห้าหมื่นบาทมันปิดเว็บหนีเลย
แป้งงานงอกเลยเพราะว่าแม่ทวงถามว่า
เงินของพ่อหายไปไหนแป้งก็ไม่รู้จะทำยังไง
คิดไปคิดมาคิดสั้นเลยฮะ

แล้วดูข่าวมาเยอะเหลือเกินดูครึ่งเดียว
ดูข่าวมาเยอะคือสามารถจี้ชิงทองร้านทองได้
แป้งก็เลยเอามีดจากในครัวบ้านไปจี้ชิงทองครับ

จริงแล้วแป้งต้องถูกดำเนินคดี
แต่อายุเท่านี้ไม่ได้ติดคุกไม่ได้เข้าเรือนจำ
ต้องไปอยู่ที่ศูนย์ปรานีโรงเรียนบ้านปรา
ท่านผอพระเด็จท่านผอบอกว่าน้องยังเด็กอะ
ยังเด็กยังสามารถกลับตัวกลับใจได้
ท่านผอก็เลยควักเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประกันตัวแป้งออกมา
เรียนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ดูแลลูกๆไม่ดีเท่าไหร่นะครับน้องเขาเกิดจากความเครียดนะครับ
เป็นนักเรียนที่ดีนะครับเป็นนักเรียนที่ ไม่มีผลการเรียนที่ติดศูนย์รอมศเลยนะครับ
โดยเฉลี่ยเนี่ย สามจุดสาม ประมาณ สามจุดสาม นะครับ
ช่วงนี้ก็ไม่อยากที่จะให้ข้อมูลอะไรดึกมากนะครับ
เพราะต้องการเยียวยาจิตใจนะครับ
ทางโรงเรียนก็จะดูแลนักเรียนอย่างดี อืม

ทีมข่าวก็เลยไปดูที่บ้านที่ร้อยเอ็ดคุณแม่ก็อยู่
แต่คุณแม่ไม่ขอให้ข้อมูลใดทั้งสิ้นพูดสั้น
นิดเดียวคล้ายๆผอเลยแป้งเป็นเด็กเรียนเก่ง
แป้งเป็นเด็กเรียนดีแต่เรื่องนี้แม่ก็ไม่ได้รู้เรื่องจริงนะครับ
แต่เพื่อนไปเจอเพื่อนเพื่อนของแป้งเป็นเพื่อนรุ่นน้อง

เพราะพี่แป้งแกเก่งเรื่องอินเตอร์เน็ตเรื่องออนไลน์
ได้เงินกลับมาเปย์น้องเปย์เพื่อนเป็นประจำ
แต่พอมาเห็นข่าวว่าพี่แป้งควงมีดไป
แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ท่านผอมีเมตตาสูงมากฮะ
ประกันตัวแป้งเพื่อให้น้องแป้งเนี่ยกลับตัวกลับใจ

หนึ่งนี่เรื่องของภูมิคุ้มกันของครอบครัวก็สำคัญ